คำถามพ่วงบทบาท สว.กระบวนการยุติธรรม
ที่มานายกรัฐมนตรี
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกา